ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพัน
ได้แก่ แฮชแท็ก น้ำท่วม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกิดปรากฏการณ์ลานีญา
ส่งผลให้ในไทยมีฝนตกเร็วและปริมาณน้ำสะสมสูงขึ้น
จนเกิดสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่หลายพื้นที่ทั่วประเทศ
โดยในช่วงฤดูมรสุมตลอดสามเดือนกลางปี สองพันห้า
มีพายุพัดเข้าไทยถึงสี่ลูก ก่อนสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นในช่วงปลายปี
ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สอง